สวัสดีครับมาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ครับ
สำหรับสถานการณ์ในวันนี้ ประเทศไทยยังคงมีตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยวันนี้พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึง หกสิบ คน
ในจำนวนนี้เป็นดีเจ พนักงานทำความสะอาด พ่อครัว พนักงานเสิร์ฟ พิธีกร รองผู้จัดการร้าน แคชเชียร์ คนเที่ยว ที่ทองหล่อ สวนหลวง รามคำแหง และสุขุมวิท
ทำให้ยอดรวมสะสมของประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน โดยส่วนใหญ่ติดมาจากผับและสนามมวย
ขณะนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุข ได้รับรายงานผู้ป่วยรายใหม่นะครับ ซึ่งเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยโดยเป็นผู้ที่ทำงานในสถานบันเทิงนะครับ
แล้วก็มีลักษณะงานเนี่ยครบทุกตำแหน่งนะครับ เรียกได้ว่าติดทั้งผับนะครับทางด้านนี้นะครับ
ถัดมาก็จะเป็นส่วนของกลุ่มสนามมวยนะครับ พบการติดเชื้อตั้งแต่ผู้จัดนะครับ เจ้าของค่าย เซียนมวย
พิธีกรผู้ชม รวมไปถึงครอบครัวและคนใกล้ชิดนะครับ ซึ่งเริ่มพบเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม
นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกระทั่งถึงปัจจุบัน มีจำนวนรวมทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ราย
จะเห็นนะครับว่าสองกลุ่มนี้รวมๆกันเนี่ย ปาเข้าไปหลักร้อย
อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าตัวเลขการติดเชื้อในประเทศไทยยังคงเพิ่มสูงขึ้น
แต่วันนี้ไทยรัฐออนไลน์พบข้อมูลที่น่าสนใจและน่าจะเป็นประโยชน์

นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ โฆษกกระทรวงสาธารณสุข
ได้แชร์ข้อมูลที่น่าสนใจไว้ที่หน้า Facebook นะครับ
ซึ่งน่าจะเป็นการตอบคำถามที่คนไทยกำลังต้องการหาคำตอบมากที่สุด
เรื่องแรกนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องการคำตอบมากที่สุด
คือมียารักษาโควิด สิบเก้า หรือไม่

ปัจจุบันมียาและรักษาได้นะครับ
โดยขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว สองแสน เม็ด
และในอนาคตจะมีวัคซีนป้องกันโรคนี้ได้

ไม่ใช่คนไข้ทุกคนต้องใช้ยา
คนไข้อาการน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ยา

ประเด็นที่สอง การรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยณ
เวลานี้เป็นอย่างไรพร้อมแค่ไหน
สำหรับประเด็นนี้กรณีผู้ป่วยมีอาการหนัก

เบื้องต้นได้เตรียมการเอาไว้แล้วครับ
กระจายอยู่ทั่วประเทศประมาณ หนึ่งร้อย ห้อง
รวมถึงยังมีการดัดแปลงห้องแยกอื่นๆ
นอกจากนี้หมอทุกคนสามารถดูแลผู้ป่วยได้
และมีระบบแพทย์ที่ปรึกษาพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อส่งข้อมูลผ่านระบบออนไลน์
และนอกจากนี้ไทยรัฐออนไลน์ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจด้วยว่า
ตามรายงานทางการแพทย์ณปัจจุบันอยู่ที่อายุเกินกว่า สามสิบ ปีขึ้นไป
ส่วนช่วงวัยที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตอยู่ที่อายุเกินกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป
และมีโรคประจำตัวเรื้อรัง คือโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดและหัวใจ
เพราะฉะนั้นแฟนๆไทยรัฐออนไลน์ต้องดูแลผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวดังกล่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ
สำหรับอาชีพที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากที่สุด ยังคงเป็นกลุ่มอาชีพที่ทำงานเกี่ยวกับการบริการนักท่องเที่ยวต่างชาติ และบุคลากรทางการแพทย์
เพราะฉะนั้นพวกเราต้องให้กำลังใจกับบุคคลเหล่านี้ให้มากที่สุดนะครับ
ส่วนเราในฐานะประชาชน สิ่งที่ควรทำมากที่สุด คือการป้องกันตัวเอง โดยการหลีกเลี่ยง ไม่ไปอยู่ในที่ชุมชน กินร้อน ช้อนกลางส่วนตัว หมั่นล้างมือบ่อยๆ เพียงเท่านี้เราก็ปลอดภัยจากโรคนี้แล้วนะครับ
ติดตามอัปเดตข่าวโควิด สิบเก้า จากไทยรัฐออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะครับ ที่เว็บไซต์ YouTube และ Facebook